สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้แจ๊ะ สวัสดีครับผม แองจี้
งจี้สมาร์ทอยู่ไหน
เลย ขอเดินอีกรอบคุณแม่ ขอเดินอีกรอบหนึ่ง อ๋อสวยจังเลยโอ้ยพี่เช้าสวัสดีค่ะ ยังอยู่ ผลิต เดี๋ยวก่อน เดินอีกรอบนางบอกอ่าสวัสดีครับ
ดีนะคะพี่ อยู่ดีค่ะ ผลิตภัณฑ์สมาร์ทแต่เดินตุ้งติ้งมาก นะคะเออพี่ ชอบแต่มีคนฝากให้กำลังใจ
เสียงานไปเยอะดาราทุกคนอยากให้งานพี่มากเลย

หล่อมากคือหล่อสูง๑แปดสิบกว่า

ก็ถึงเป็นที่มาของดารากอไก่แล้วกัญชัยตกใจไงเธอ
พี่หนุ่มตกใจเพื่ออะไร ตกใจ

ว่าดารากอไก่ดารากอไก่
ในขณะเดียวกันตำรวจเขาออกมาปฏิเสธแล้ว

อักษรย่อที่พูดไปถึงสอนรามก็เลยเสี้ยกลับมา
ไงเธอสอนรามเทพิทักษ์เขาก็เลยเสี้ยกลับมาว่าเฮ้ยพอเถอะ
พูดออกมาเปิดใจเต็มที่เลยบอกว่าเอ้ยพอเถอะอย่ามาแบบว่า

ทางวันเขาบอกเขาเตรียมตัวมาสองสามเดือนแล้ว

เขาลากองถ่ายไว้ประมาณสองสามเดือนแล้ว

แต่ที่สังเกตหนูดูเช็คตามข่าวตามไลน์ตามอะไรอย่างนี้

สอนรามคะถ้าสอนรามจะเอาเบอร์แองจี้โทรหาฉันโดยตรงค่ะ
แต่ของพี่มีไลน์แล้วไม่เป็นไรครับผม

มาดูเรื่องนี้นะคะคุณเชาน่าจะแบบว่า

เขาเปิดเผยภาพของแท็กซี่ที่เซลฟี่
ภาพผู้โดยสารที่นั่งแบบว่าอาซามากเลย
เปิดใจฮะนั่งแบบเปิดใจ
เปิดไปถึงโอ้โหคอหอยเลย
เขาประกาศตามเล่าตัวคนขับแท็กซี่คนนี้
เพราะว่ามีพฤติกรรมโรคจิตถ่ายภาพกางเกงในผู้โดยสารสตรี

คุณก็ดูเขานั่งขนาดนั้นสามร้อยหกสิบองศามากเลยเนี่ยนะ
ก็เผลอนั่งยกขาโดยนำภาพถ่ายเซลฟี่ดังกล่าวนั้น
ไปแชร์เพื่ออวดเพื่อนพ้องในวงการแท็กซี่สาย dark

คนขับโรคจิตในภาพกรุณาแจ้งเข้ามาด่วน
ทางเพจจะนำไปส่งเพื่อดำเนินคดี
เพราะว่าเป็นคดีร้ายแรงนะสำหรับชาวแท็กซี่นะฮะ
ต่อมาเพจดังกล่าวก็นำภาพข่าวของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ
เขาบอกว่าพฤติกรรมของแท็กซี่คันดังกล่าวเนี่ย

และปีหกสองเนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมโรคจิต

และมีการเผยแพร่ภาพบุคคลและภาพรถคัน

ว่าเป็นรถที่ทำที่เป็นการถ่ายภาพอนาจารย์ดังกล่าวในรถเนี่ยนะฮะ
งานนี้ชาวโซเชียลทั้งหลายกันวิจารณ์การกระทำอย่างหนัก

แถมยังรุมวิจารณ์ว่าเนี่ยคนเดียวกันเลยที่มีเรื่องเนี่ย

แม้แต่ในกลุ่มสายดาร์กก็ถือว่ามีความผิด

คนขับแท็กซี่ที่ถูกกล่าวหาได้โพสต์ชี้แจงแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเสพข่าวยังมีสตินะครับ

ภาพที่ออกไปไม่ได้อยู่ในกลุ่มสายด็อกสายเดิร์กอะไรทั้งนั้นแหละครับ
ยืนยันว่าไม่ได้นำภาพดังกล่าวเผยแพร่ในที่สาธารณะ
แต่มีผู้นำภาพไปใช้ในเพจที่แอบอ้าง
ร้องเรียนรถสาธารณะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ใด
และในด้านหนึ่งก็มีการวิจารณ์แบบคนด้านหลัง
ก็บอกว่ามิได้วิพากษ์วิจารณ์คนที่นั่งอยู่ข้างหลังอย่างไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างลามก
คือโดนเอารูปไปแล้วก็ไปใส่คำพูดเอาเองว่าอย่างนี้

อีกด้านหนึ่งซึ่งกำลังสนุกกับการวิจารณ์ขอให้ท่านเสพข่าวอย่างมีสตินะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเพจที่เริ่มต้นสร้างข่าวดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่
แต่อย่างใดถึงอย่างไรก็ตามผมจะเข้ามาพบเจ้าหน้าที่ไว้เป็นเบื้องต้น
เตรียมดำเนินคดีกลับอย่างทันที ยังไงมีอะไรจะมาชี้แจงครับ อ่าฮะ

โอ้ เขาว่างั้น คือโดนเอารูปไปแฮ็กไว้
แต่ว่ารูปเดี๋ยวก่อนนะแต่รูปก็ถ่ายจริงใช่ปะล่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนเผยแพร่ด้วยข้อความอันนั้น
ทนายเดชาทนายคลายทุกข์เนี่ยเขาบอกว่ามันก็มีกฎหมายอันนี้นะฮะ

ใช่ป่ะเพราะเขาไม่ได้เป็นคนเผยแพร่มีคนโดนดูดเอาไป
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ไหม เขาบอกอัตราโทษเนี่ยก็คือปรับ ห้าพัน บาท พักใช้ใบอนุญาต
เป็นเวลาหกเดือน นอกจากนั้นความผิดอาญาสิ ฮะ
เขาบอกว่าทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปีขึ้นไป
โดยใช้กำลังประทุษร้ายต้องระวังจำคุกอุ้ยไม่เกินสิบปี
และปรับไม่เกินสองแสนหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ก่อนหน้านี้สารดีกาเคยตัดสินคดีแบบนี้มาแล้ว
ว่าไอ้การประทุษร้ายเนี่ยไม่ได้แปลว่าโดนเนื้อโดนตัวนะ
ใช้ภาพถ่ายอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าใช่
ถือว่าเป็นการประทุษร้ายทางเพศซึ่งไม่สมควร
คนไม่กล้าถ่ายเพราะว่าตอนแรกนึกว่ากางเกงใน

อีชอบจากอีบ้า ครับผม
พี่เช้าไม่เห็นตลกเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยนะคะอาทิตย์ที่แล้วไม่เห็นตลก
โหที่แล้วใครตลกนะเขายังขี้ขา

จริงเหรอ พูดจริงเหรอ สี่ประมาณสี่ครับ พูดจริงฮะครับผม

แล้วมาไม่เลิกจ้างเธอเพราะเรื่องข่าวลือเนี่ยเหรอ?

เขาก็กลัวเสียภาพของเขา มันก็ จริง
อย่างรายการที่ดูอยู่ค่ะเขาก็จะโทรมาถามเลยว่า

เขาจะโทรมาเช็ค เขาก็พูดอย่างนั้นเลยตัวหนูเองก็มีคนโทรมาเลย

มันไปมีผลกระทบโดนตำรวจเขาจะจับขึ้นมาจริง
เพราะตอนนั้นตำรวจก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธไง

ไม่ใช่แต่พาดหัวสื่อทุกฉบับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคนพาดหัวใหญ่หมดเลย

หนังสือพิมพ์หรือสื่อหลักไม่ได้เล่น
ขอบคุณหลายงานที่กลับเข้ามาแล้วตอนนี้

มีอีกคนนึงท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าเมืองลับแลกันไหม

เนี่ยหายตัวไปอย่างปริศนา แต่เขาบอกว่าเห็นนะเห็นสมมติว่าอยู่ตรงเนี้ยเห็นลูกเดินเข้ามาลูกเดินหาอยู่เนี่ยตัวเองตะโกนเรียกอยู่นี่อยู่นี่แต่ลูกก็มองไม่เห็นเขา คือเรื่อง อืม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

ถึงรอบคนในครอบครัวเอาล่ะได้สติปุ๊บ
บ้านนะฮะแล้วก็ขี่ไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งจากนั้นก็ขี่วนเนี่ย
กลับมายังทุ่งนาเอาล่ะเมื่อกลับมายังทุ่งนาปุ๊บพบกับผู้ชาย
ผิวดำนะฮะรูปร่างผอมสูงยืนดักอยู่ระหว่างทางก่อนก็คือกำลังจะ
กลับสู่ทุ่งนาก็เจอผู้ชายคนนี้ผอมสูงผิวสีดำยืนดักรถอยู่
ดักอยู่เลยนะฮะจากนั้นชายคนดังกล่าก็บอกว่าให้ไปกับเขา
ผู้ชายคนผอมสูงสีผิวผิวคล้ำเนี่ยให้ไปกับเขา
นะครับตนเองก็จึงได้เดินตามผู้ชายคนดังกล่าวไปจากนั้นชายคนดังกล่าวก็
พาเดินไปตามที่ต่างๆเดินลัดลัดเลาะไปตามลำห้วยตามป่าอีกอย่าง
หนึ่งขณะที่ชายตัวดำเนี่ยพาตนเองไปในไร่มันสัมปะหลังเนี่ย
ตนเห็นชาวบ้านที่กำลังตามหาตนอยู่เขาบอกเขาเห็นหมดเลย
นะคนที่กำลังออกตามหาเขาอยู่เขาเห็นหมด คือเห็นอยู่ตรงหน้า
อยู่ข้างนี้สมมุติไล่ไล่มันสัมปะหลังอยู่ตรงนี้เห็นลูก
เห็นคนที่ออกตามหาเขาเห็นหมดเลย นะฮะแต่ก็ลูกสาวก็เดินเข้ามา ฮะ
ใกล้เข้ามาใกล้ตัวเขาด้วยนะ นะแต่ก็ขนาดเดียวกัน
ตนเองพยายามตะโกนแบบสุดเสียงแล้ว แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน
วักมือเรียกก่อนแล้วแต่ลูกก็ไม่ได้ยินไม่มีใครมองเห็นตัวเอง
แปลกมากแต่ตัวเองเนี่ยเห็นทุกคน เห็นชาวบ้านที่กำลังตามหา
ชาวบ้านเขาไปจุดท่งจุดทูปที่ขอบนา ถูกทั้งที่อยู่ใกล้
จากนั้นชายตัวดำก็บอกอะไม่ต้องสนใจเดินต่อไป ให้เขาเดินต่อ
เดินต่อไป เขาก็เดินวนอยู่ในทุ่งนาเนี่ย ก็อยู่งั้นอะตลอดระยะเวลาเนี่ย
ชายตัวดำก็จะหาข้าวหาน้ำให้กินไม่ได้ขาดเพราะฉะนั้นไอ้หิวไหม
ไม่เคยรู้สึกหิวเพราะชายผิวดำเนี่ยเขาก็จะหาให้กินตลอดเวลาเหมือนกัน
อีกอย่างหนึ่งเดินเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยว่ะ อืม เออแปลก
เดินเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อย ไม่รู้ จำได้ว่าชายตัวดำเนี่ย กินน้ำมันกัญชาป่ะคุณแม่
ตักน้ำแล้วก็ตอนที่กินข้าวนะก็จะกินมีขันขันเงิน
มีขันเงินตักน้ำใส่ขันเงินตักข้าวใส่ขันเงินแบบโบราณเลย
เหมือนโบราณเหมือนตัวเองบอกเฮ้ยขันเงิน สวยมาก ถูก คือภาชนะเป็นขันเงิน
ไม่ว่าจะเป็นน้ำกับข้าว ถูกมาให้ดื่มเวลาหิวแต่อาหารเนี่ย

และในช่วงที่นอนพักชายตัวดำก็จะคอยนั่งเฝ้าตลอดเวลา

ก็พาเดินไปเรื่อยเรื่อยเดินเดินเดินต่อไปเรื่อย

ชายคนดังกล่าวไม่เคยดุไม่เคยด่าเลย
ไม่เคยทำร้ายหรือทำให้กลัวเลย

ในวันสุดท้าย เขาก็ถามอีกว่า
เอ้า แล้วออกมาได้ยังไงวะ
คำถามนี่แหละ สามวันนะพี่ ใช่
ถามว่าตลอดระยะเวลาการเดินเห็นมนุษย์ทุกคนหมด
เพราะว่าทุกคนออกตามหาลูกเขาก็ออกตามหา

วันสุดท้ายชายคนดังกล่าวเนี่ยบอกว่าจะพากลับบ้านแล้ว

ชายคนดังกล่าก็เดินมาส่งที่กระท่อมที่ตัวเองเอาเครื่องปั๊มน้ำไปตั้ง

แล้วก็ที่มีคนไปพบเพียงเพียงจะกลับแล้วนะ
จากนั้นนะฮะตนก็ได้นั่งพักในกระท่อม

ข่าวนั้นที่ก่อนที่จะเจอที่หนุ่มอ่าน

จากการสอบถามชาวบ้านส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวว่า

หรือเจ้ากรรมนายเวรที่มาจากอีกโลกนึง

อาจจะไปร่วงเกินเจ้าที่เจ้าทางโดยไม่รู้ตัวเองหรือเปล่า

ถูกและเชื่อว่าบริเวณห้วยหายจุดนะฮะ

เขาเชื่อกันมานานแล้วว่าเป็นประตูสู่เมืองรับแหล่

เออจากนั้นเจ้าครอบครัวของนายละพินก็ตอนนี้นะฮะ

ก็เลยไปดำเนินการก่อสร้างสารเพียงตา
เพื่อทำการแก้บนที่บนไว้กับเจ้าปู่หาย

เพราะว่าถ้าสมมุติเจอนายละพินแล้วจะสร้างสารให้นะ
จากนั้นก็แก้บนตามสถานที่ต่างที่ญาติพี่น้องตามหาไม่เจอนะ

ว่าเป็นเรื่องเล่านะ ถูกต้อง เยอะ มาก ไม่เสียหายอะไร ไม่แต่มีคนเจออย่างนี้เยอะนะ บอกว่า ที่
ที่บึงการก็มีคนเจอที่บึงการบึงการมีเรื่องเยอะนี่
บึงการเขาบอกมีจุดหนึ่งเลยที่เขาแบบว่าเป็นเมืองรับแร่
บางทีก็จะเห็นคนที่เขาออกมาเขาบอกตามร้านอาหาร
ลองไปถามที่วัดอาหงเนี่ยเขาบอกพี่มดดำเชื่อไหมตอนนั้น
ผิวมันจะออกแบบเหลืองอันนี้เป็นเรื่องเล่าปวด
แล้วเขาก็มานั่งกินอาหารปกติปกติ
เหมือนคนแต่เขาจะไม่พูดเขาจะไม่มองหน้า ปกติ แต่งตัวปกตินั่น

ที่แกไปทำบุญสร้างโบสถ์แล้วก็ไปนั่งฟัง
ต็มโบสถ์เลย เต็มโบสถ์เลยก็มาจากไหนตอนนี้อยู่ด้วยนะครับ

คนทั่วไปเลยพี่เหมียว ช่างแต่งหน้าทุกคนอยู่หมด

มาถึงเรื่องราวได้ลุ้นกันบ้างดีกว่าฮะ

ผมลองยั้งไว้ก่อนนะฮะลองฟังดูก่อน
วางแผนวางแนวทางหวยแบบใหม่ฮะ
วันนี้ครับนายพัชระอนันตสินนะครับอธิบดีกรมสรรพสามิตนะแถลง
ภายหลังการประชุมคณะกรรมการสลาก
ระบุถึงกรณีที่ที่ประชุมได้เห็นชอบ
ให้มีการตั้งคณะกรรมการทำงานศึกษาการออกสลากรูปแบบใหม่

เพื่อเสนอให้คณะกรรมการเห็นชอบในการประชุมปลายเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเอง
หลังจากนั้นเนี่ยจะทำประชาพิจารณ์ครับ
ก่อนจะเสนอให้รัฐบาลเห็นชอบภายในเดือนกันยายนนะครับ
โดยให้นายธนวัฒน์นะครับคณะกรรมการ
เป็นประธานคณะทำงานชุดนี้
โดยมีการเสนอแผนการเดินหน้าออกสลากออนไลน์
ทั้งหวยบนดิน สอง ตัว สาม ตัว และสลากลอตโต้เหมือนเมืองนอกเลย
เพื่อกำหนดแนวทางว่าจะทำในรูปแบบไหนดี
โดยจะเตรียมสรุปเสนอให้รัฐบาลใหม่พิจารณา
ภายหลังจากพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลฉบับใหม่
มีผลบังคับใช้ทำให้กองสลากสามารถออกสลากรูปแบบใหม่ได้นะครับ
อย่างไรก็ตามฮะการจ่ายเงินรางวัลหวยบนดินนะฮะ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างพิการพิจารณา
แต่จะต้องอยู่ในรูปแบบกินแบ่งก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นการจ่ายเงินรางวัล ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย

แล้วก็อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นรางวัลเป็นค่าบริหารการจัดการนะครับ
ต้องดูความเหมาะสมและรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียก่อน
อย่างไรก็ตามครับจะมีการศึกษาสลากรูปแบบใหม่

ซึ่งอาจจะนำเป็นรูปภาพหรือตัวหนังสือ
คล้ายกับการเล่นน้ำเต้าปูปลาถูกต้องนะครับ
และศึกษาการออกให้มีความถี่มากขึ้น
ซึ่งการออกสลากรูปแบบใหม่นี้จะช่วยลดปัญหาหวยใต้ดินครับ
เขาบอกว่าลดลงปีละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนล้านบาทเลยทีเดียว
จะรู้หรือไม่ว่าหวยใต้ดินในหนึ่งปีพี่เหมียว
ยอดเงินที่เขาเชื่อกันนะฮะ

เนี่ยหมื่นล้าน ห้าแสนล้าน

เงินที่คนไทยเนี่ยเล่นหวยใต้ดินหนึ่งปีเนี่ย

ตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะฮะ

อย่างทุกวันนี้คนไปเล่นถึงหวย

ก็เขาบอกประเทศไทยเป็นประเทศที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกน้อยที่สุด

หมายถึงว่าคนเรามันก็จะเขาหวังว่า
มันจะลดลดที่คนจะไปซื้อหวยใต้ดินกันน้อยมากขึ้น

รายได้ที่ควรจะเป็นของรัฐหรืออยู่ข้างบนเนี่ย

เพราะว่ามันอยู่หนึ่งกับสิบหกใช่ไหม

ถ้าสมมุติมันผ่านแล้วมันไม่มีการศึกษาอย่างชัดเจน

ฉันก็ไม่ ต้องปูปลา ไม่ไม่ไม่ได้หรอก
น้ำเต้าปูปลาเขาก็จะมีลูก เราเราไม่ควรรู้ใช่ป่ะ
ไม่เขาให้ศึกษาได้ เขาให้ศึกษาได้นี่ผมก็นั่งศึกษา
หมายความว่าที่เห็นมันจะมีน้ำเต้าปูปลาเสือไก่กุ้งคือหกช่อง
ก็จะแทง ผมไม่รู้แต่มาครบเลยนะฮะ
แต่มันจะออกไงคุณแม่เขาบอกว่าจะเป็นฉลาม
แล้วก็มีฉลากหรือไม่ก็มีลูกเต๋า

เขาจะทำเป็นอย่างนี้เหมือนเราไปขูดขูดเหมือนลอตโต้ เอกชน แต่อันเนี้ยมันเป็น พี่แต่ของเมืองนอกเขาอาจจะไม่มีสล ไอ้ลอตโต้เมืองนอกมันเอกชนใช่ไหม เออ ไปเมืองนอกฉันก็ขูด
ร้อยล้านต่องวด เดือนหนึ่งก็จะต้องมีคนเศรษฐีร้อยล้านสองคนป่ะ อ่า

คนอื่นก็ไม่ถูกเขาก็บอกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์เอาแจกรางวัล

ถูกต้อง กำลังศึกษาอยู่ กำลังศึกษาอยู่

กำลังศึกษาอยู่ให้แค่ศึกษา
นะฮะตรงนี้ก็รอรอฟังอีกทีแล้วกัน
ว่าจะยังไงสำหรับน้ำเต้าปูป่านะครับตรงนี้
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ศัยกรรมมีแต่แข่งกันถูก
เดี๋ยวข่าวต่อไปเนี่ยนะโอ้โหอุตส่าห์ไปทำดั้งมา
หวังจะจมูกสวยหมดไปหมื่นกว่าบาท

เฮ้ยหมื่นบาทถูกมาก
เราไปที่อุบลราชธานีกันนะครับผม
จริงแล้ววันนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กนามหนึ่ง
ชื่อว่าประพาพรนามหนึ่งเหรอฮะ
เฟซบุ๊คท่านหนึ่งปมาพรมักคธี
ได้โพสต์ภาพพร้อมเรื่องราวของน้องชาย
ซึ่งไปศัยกรรมจมูกที่คลินิกเปิดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
ไปทำจมูกมาเนี่ยราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท

นี่แหละเขาทำมาหนึ่งข้างหลังถูกผ่านไปหนึ่งเดือน
จมูกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ ใช่ฮะ ไปทำอะไรมา
สันจมูกก็ยังไม่เห็นความบวมเวลายัดซิลิโคนก็ยังไม่เห็น
ไปไปมาปลายจมูกใหญ่กว่าเดิมด้วย ถูกนะฮะ
ผู้โพสต์ระบุว่าพาน้องชายไปทำจมูกแห่งหนึ่ง
เป็นคลินิกเปิดใหม่มีหลายสาขา
รับประกันเก้าเดือน รับประกันเก้าเดือน
เลยตัดสินใจพาน้องชายไปทำที่คลินิกนี้
ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท

จองคิววันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ได้ทำเลยว่ะ
สามวันเองสามวันจองยี่สิบเอ็ดเดือนห้านะฮะแล้วก็ได้ทำวันที่ยี่สิบสี่เดือนห้า

เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้ใส่แล้วไปไปเพาะเหรอเพาะ ไม่รู้
ใส่เมล็ดเข้าไปแล้วหรือว่าวางมดเอาให้มดกัดแล้วให้มันบวม

มันต้องขึ้นเลยสิ น้องก็ไปตัดไหมวันที่เจ็ดเดือนหก
ตัดไหมด้วย น้องชายบอกกับพนักงานคลินิกว่า
เหมือนไม่เห็นจะได้ทำอะไรเลย ใช่
เหมือนอะไรวะมาตัดใหม่เพื่ออะไรเขายังไม่รู้

เพราะว่าจมูกไม่มีอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไร
หน้าก่อนแล้วหลังเหมือนแค่โกนหนวดนะ
จากนั้นวันที่ยี่สิบสี่เดือนหก

เนื้อตรงจมูกมันเยอะตรงสรรมันไม่มี
รอให้รัดแกนก่อน ขอให้รัดแกนก่อนนึกออกไหม ก่อนจะไปทำ อ๋อ
ก่อนจะไปเนี่ยก็เห็นเอาจริงทุกวันนี้มนุษย์เราตัดสินใจด้วยการอะไรรู้ไหม
ดูรีวิว ซึ่งทุกวันนี้เอาความ
จริงเลยอะรีวิวมันเขามีแผนกกินกันอยู่แล้วใช่
ทำออกมาผู้ชายรักมาก ทำออกมาสวยเหลือ อ่า

ทุกวันนี้ก็มีรับจ้างยิงตามเพจอยู่แล้ว
ตัวเองบอกตัวเองเนี่ยตัดสินใจเนี่ย

ทำจมูกในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทได้แค่นี้เองเหรอวะ

ถามว่ามันก็ไม่ได้น้อยสำหรับชีวิตเขานะสำหรับคนอย่างเขาอะ
อย่างไรก็ตามโพสต์ดังกล่าวมีคนมาแสดงความคิดเห็น
เพื่อสอบถามบางรายก็บ่นว่า ถ้าทำไม่ได้ตั้งแต่แรก
ทำไมไม่บอกเขาวะ ถ้าบอกว่าเนื้อจมูกน้อยหน้า
ทำไม่ได้ ถูกแต่นี่ไม่น้อยแต่นี่ไม่น้อย
อันนี้ไม่น้อย จะบอกว่าถ้าทำออกมาสวยนะ อันนี้ทำดีเลยแหละ
เลยอะเนื้อจมูกเยอะอย่างนี้ ถ้าทำออกมาสวยโดยหลัก
ดูยังไงว่าจะสวยขึ้นคุณแม่ ดูถ้าสมมุติตรงนี้เยอะ
มันจะรับพอดี มันจะรับพอดีแค่ใส่แกนเข้าไปมันจะ
เต็นต์อะง่ายง่ายอ่าตรงนี้เป็นแล้วก็เอาแบบเสาขึ้นอะ

โอ้แต่คุณแม่สวยนะหนูก็คิดว่าธรรมชาติตลอดเลย

ใช่แต่มดดำทำแค่นี้แล้วไม่ทำเพิ่มด้วยนะ
ทำไมอะ บ้าไม่จริง แค่นี้ก็ดีแล้ว เพราะว่าบางคนอย่างถ้า
ทำมาแล้วมัน ไม่มันเบี้ยวไม่ไม่ไปเบี้ยวเสร็จแล้วเมื่อก่อนตอนจะทำอะ มันไม่เป็นไรแหละ

หล่อนเป็นคนปลอม
ดีแล้วหล่อนจะต้องเอาอะไรใส่หัว

คุณจะทำอย่างนี้คือคุณหลอกประชาชนนะ
ที่จริงวันนี้อยากจะแนะนำให้เขาไปเช็คกับสค

เด็กที่โดนเนี่ยบางคนเข้ามาปลอบใจ

ถ้ามีการรัดแกนจมูกอาจจะขึ้นเยอะ

ถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องบวมสมมุติว่ายัดซิลิโคนเข้าไปใช่ไหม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
ต้องรอคิวนาน แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยแหละ
ไม่ต้องถามตัวน้องเองว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านไปก่อนไปตัดใหม่
จมูกมีบวมจมูกมีบวมมีบวมหรือเปล่า

แต่เดี๋ยวนี้จมูกจริงมันทำแค่อาทิตย์เดียวก็หายบวมแล้ว

ทำพักกลางวันอะบ่ายโมงออกมาแล้ว
เออก็สี่โมงไม่ก็เต็มที่หยุดบวม

เพราะเดี๋ยวนี้เขามีแบบยาที่มันแก้ลดบวมได้ไวมาก
แล้วก็ทำให้จมูกเข้าที่ได้เร็วมากจากเกาหลี

แต่ไม่เนี่ยอย่างนี้แล้วเราอยากจะเอาศัยกรรมไทยให้สู้เกาหลีให้ได้

เรื่องทำศัยกรรมแล้วต้องขอเจ้าแม่กวนอิมก่อน

อย่างหนูจะต้องผ่าตอนตีสี่ตีสี่ปุ๊บจะต้องเย็บ
สมมุติพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงจะต้องเย็บให้เสร็จ
คุณหนิงเป็นคนพาไปหมอจะ
บอกหมอหมอยังไงหนูเจ็บแล้วหนูขอทำคางด้วย
ขอทำทุกอย่างไปเลยได้ไหมอะไรอย่างนี้ ไม่ได้ อะฮะ
ทำไมอะหนูจะต้องไปนั่งขอเจ้าแม่กวนอิมทีละอย่าง
ใช่นี่เป็นคนทำสคริปต์แล้วมันจะปลอมเพื่อ
มันเป็นคนทำสคริปต์ เคลียร์มาทำไมปลอมเอ้ยไม่ใช่

วิธีการไปผ่าตัดไม่ได้นัดหมอนะ

เขาไล่ไปแก้ไปแก้โงเห้ง
แต่ก็ต้องดูนะว่าเอามีดลงกี่โมง

คนอื่นที่เดินเข้าไป ทำจมูกก่อนไปทำงานก็ไม่ดี ดูเลย เข้าไป
เข้าไปร้านนี้เปิดดูโอ้โหหนังสือนี่คือยิ่งกว่าแบบ

คนอย่างหล่อนเนี่ยนะมันมีความปลอมในตัวสูงมาก

เตรียมแจกบัตรคนจน รอบสามเดือนนะครับผมในกรกฎาคมนะครับผมเรียง
รอบสามในเดือนกรกฎาคมแนะ ตรวจสอบข้อมูลก่อนหมดสิทธิ์นั่นเอง เดือนหน้าดิ
นางยานีแสงสีจันทร์ที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบการเงินการคลัง
ในฐานะโฆษกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า
กรมบัญชีกลางได้ผลิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือว่าบัตรคนจนภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืน
ในกลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
หรือผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
มีผู้มีสิทธิ์เนี่ยที่ผ่านคุณสมบัติจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย สามจุดหนึ่งสี่ศูนย์

โดยได้ผลิตบัตร สวัสดิการ แล้วเนี่ยจำนวนสามล้านสามล้านกว่า สามล้าน
และได้แจกบัตรสวัสดิการให้แก่ผู้มีสิทธิ์
แล้วก็ซึ่งได้นำไปใช้แล้วจำนวน สามจุดสี่หก ล้านใบ
คิดเป็น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อบัตรที่ผลิตนะครับ

ที่ยังไม่ได้รับบัตรสวัสดิการนะครับ
สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนของตัวจริงนะฮะไปแสดงตน
เพื่อรับบัตรได้ที่สำนักงานคลังจังหวัด

ตามที่อยู่ปัจจุบันที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ

เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันแล้วก็ในการรับบัตรสวัสดิการนะครับ
ซึ่งผู้มีสิทธิ์สามารถรับได้ตั้งแต่วันนี้

ก็จะถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมซึ่งหลังจากที่ผู้มีสิทธิ์เนี่ย
มารับบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะฮะ
หลังจากรับบัตรไปแล้วเนี่ยสองวันครับ
เนื่องจากจะต้องดำเนินการเปิดสิทธิ์ของบัตร
ก็คือเข้าระบบวันหนึ่งก่อนอีกวันหนึ่งถึงใช้ได้

แอบอ้างนำเงินใน บัตรไปใช้นั่นเองอ๋อ

ในการจัดทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งที่สาม
ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายนะครับ
คาดว่าจะดำเนินการผลิตแล้วเนี่ยเสร็จเนี่ยก็จะแจกบัตรได้ภายในต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ราย ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายเนี่ยยังไม่สามารถผลิตได้ เนื่องจากมีผู้
มีสิทธิ์บางรายเนี่ยมีข้อมูลไม่ครบถ้วนครับ

เพราะยังไม่ได้ทำบัตรประจำตัวประชาชน

ไม่ตรงกับข้อมูลจากทะเบียนราช

ที่ไม่แน่ใจว่าข้อมูลของตัวเองถูกต้องหรือไม่
ไปติดต่อกับทีมไทยนิยมยั่งยืนครับ
เพื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง
ซึ่งหากพ้นกำหนดระยะเวลาที่ดำเนินการผลิตบัตรในครั้งนี้
อาจจะทำให้หมดสิทธิ์ในการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองครับ

เดือนกันยา มีต่อ อีกเรื่องหนึ่งไปดูที่เวียดนามนะคะ เอ่อ มีอะไรครับพี่เหมียว
เขาเดินทางเด็กไปดูภาพได้เลยนะฮะ

ปรากฏว่าแม่น้ำเนี่ยสูงมากน้ำสูงมาก

ชุดไม่เปียก พ่อก็เปียกเอง อันนี้ก็คือแบบ take

ก็มาเผยแพร่ลำบากเหลือเกิน

น้ำเชี่ยวกรากเลยนะก็กว้างถึง ยี่สิบ เมตร

แล้วพอขึ้นไปแล้วเนี่ยต้องเดินทางเดินเท้าอีกสิบห้ากิโล

ก็ส่วนหนึ่งก็ไปชื่นชมพ่อหรือผู้ปกครองเนี่ย

ว่าจะยากลำบากไงแต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งเยอะมาก
บอกว่าเฮ้ยมันน่าเป็นห่วงนะ

พลัดลงไปไม่มีใครช่วยอะไรได้เลยนะ
ไม่มีการเจาะรูให้มีอากาศ ไม่มีไม่มีก็เพราะ

ดูสิโห มันเป็นภูมิปัญญาหรือว่าเป็นนวัต

เอาแบกใส่คอยังไงก็เพราะว่าน้ำมันลึกไง
ก็เอาแบบนี้คือว่ายี่สิบเมตรเองไปเร็ว
ไม่รอดหรอกเพราะบางทีก็ถึงคอกางเกงเปียก

ก็เหมือนพี่เหมียวนั้นที่น้ำท่วมหนักไงโอ้โหพี่

ไทยรัฐเขาข้ามไปแล้วพี่ข้ามมาปั๊มเนี่ย

กางเกงเปียก

เขาข้ามไปแล้วเขาบอกว่าเนี่ยฝั่งเราเนี่ยแค่หน้าแข้ง

โอเคช่วงหน้าจะเลิกคุยทั้งอำเภอ

นะฮะก็ต้องมาเคลียร์ดราม่าที่จินตลา

หลังจากที่นักร้องวัยรุ่นแหมจะเลิกคุยทั้งอำเภอเหรอดังจริงๆนะ กี่ร้อยล้านวิวแล้วแองจี้ ถูกต้อง ต่อให้ไม่ ต่อให้ไม่ได้ตามโซเชียลนั้นก็ได้ยินอะ สองสามร้อยแล้วมั้ง

คนแบบว่ากลายเป็นเพลงนี้ดาราดังทุกคนเนี่ย ร้อย ร้อยห้าสิบกว่าล้าน

แล้วพี่สาวเป็นคนแต่งเพลงนะ
พี่สาวแต่ถ้าสมมุติเอาคนอื่นไปร้องไม่ใช่เด็กคนนี้
มันดังจริงมันดังเป็นปรากฏการณ์ของแบบว่าเป็นเด็ก
คือทุกคนฟังแล้วมีความสุขเหมือนมันขำมันเอ็นดู
เพลงเดียวแบบเปลี่ยนชีวิตเด็กคนนี้ไปได้เลย
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
ไปออกรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน
ซึ่งในระหว่างถ่ายเนี่ยคิงก่อนบ่ายมาร่วมโชว์กับผู้แข่งขัน

โดยลิลลี่ก็ได้บอกว่าคิงก่อนบ่ายได้แต่งตัวเรียนแบบตัวเองเป๊ะ
แต่เจนนี่ก็ได้พูดต่อว่าแต่หน้าจินตลา
คือแต่งตัวเนี่ยเหมือนตัวเองเปี้ยแต่หน้าจินตลา

โตขึ้นมาหน้าหนูก็อย่างนี้แหละค่ะ
ทำเอาลิลลี่ลุกขึ้นมาทำท่าปาดคอแกล้งตาย

หลังจากนั้นปุ๊บคลิปดังกล่าวถูกนำมาโพสต์ลงในเพจ
เฟซบุ๊คของกิ๊กดูเนี่ยนะมีก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ไม่ขำนะมุกอย่างนี้ไม่ขำด้วยนะ

พร้อมบอกพฤติกรรมของเจนี่ลิที่แสดงออกมาเป็นการไม่เคารพนักร้องรุ่นพี่

คุณจินตราก็ถือว่าอายุอนามก็ไม่ได้น้อยแล้ว

แต่บางคนก็บอกที่ลิลลี่ทำท่าแกล้งตายอาจจะเป็น
ว่าโตขึ้นมาหน้าเหมือนคิงหรือเปล่า
อาจจะไม่ได้หมายถึงจินตราก็ได้ส่วนที่บอกว่าเหมือนจินตราก็น่า

ล่าสุดเด็กน้อยสองคนสองพี่น้องนะเจ
ลิลลี่เขาได้เดินทางมาอัดรายการสามแซ่บวันนั้นเขาเจอม้าออนนะ

ด้วยเหรอ แล้วเขาเจอใครบ้างเจอปีเตอร์ เจอชมพู่ เจอปีเตอร์
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น นางมีความใสมากนางน่ารักนางแบบ นางนางว่า นางไอ้ตัวเล็ก สมมติเจอปีเตอร์เจอปีเตอร์ปุ๊บ ว้าวพี่ปีเตอร์อยากถ่ายรูปแล้วก็บอกแล้วก็สะกิดพี่สาวนางพี่สาวนางก็แบบว่าใจเย็นๆ เจอชมพู่โอ้พี่ชมพู่ นางก็เต้น เจอพี่ม้าก็ เจอชมพู่อะเจอชมพู่ เออ จะถ่ายรูปเจอพี่ม้าพี่ม้า อย่าถ่ายรูป
แล้ว นะ นางมาออกรายการสามแซ่บเนี่ยนะแล้วก็แล้วก็ได้มาออกเปิดเออมาเปิดใจกับในราย พี่เมียว
การข่าวใส่ไข่ที่นี่ที่แรกนางว่ายังไงบ้างเอาไปฟังกันฮะ
อันดับแรกเลยพอหนูทราบข่าวปุ๊บเนี่ยหนูโทรสายตรงไปหาพี่จินตลาก่อนเลย
คือคนอื่นจะเข้าใจไม่เข้าใจเนี่ยหนูไว้ก่อน
แต่พี่จินตลาต้องเข้าใจก่อนเราก็โทรไปขอโทษกับข่าวที่เกิดขึ้น
แต่เจตนาจริงเนี่ยทางหนูหรือว่าน้องลิลลี่ค่ะ
ไม่มีเจตนาอะไรที่จะไปเทียบรุ่น
หรือว่าจะไปเอาตัวเองไปวัดกับพี่จินอะไรอย่างนี้
ไม่มีแน่นอนค่ะแต่มันเป็นการตบมุกของในรายการ
อยากบอกอะไรสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ Lle.
เสียใจค่ะอ่านข่าวเพราะว่าหนูไม่คิดว่าเขาจะขนาดนั้นเลย
เพราะว่าวันนั้นหนูไม่ได้จะพาดพิงถึงพี่จินตลา
แต่ว่าถ้าว่าทำให้ใครผิดใจหรือว่าเข้าใจผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ
พี่จีนพอเห็นข่าวแกก็บอกว่าพี่ไม่ติดอะไรเลย
พี่ขอบคุณด้วยซ้ำที่พวกเราพูดถึงพี่เขา

แล้วก็ล่าสุดคือเหมือน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
จากที่ว่าเรากลัวพี่จินเนี่ยเขาจะรู้สึกเสียใจกับเรา
กลายเป็นว่าพี่จินให้หนูแต่งเพลง
แล้วก็ให้พวกเราสองคนร่วมไป featuring ในซิงเกิ้ลใหม่กัน
ก็เป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ

แล้วก็ขอโทษหลาย ๆ คนที่ทำให้เสียความรู้สึกนะคะ โอเคเคลียร์เรียบร้อย เห็นไหมก็คือไอ้คิงมันก็เล่นขำมาเอา
ใช่ไหมเขาก็พุ่งไปที่คิงไม่ได้ไปพาดพิงอะไรในแง่ลบ พี่คิงเขาไม่เหมือนแค่พี่จินตลาท่านนายกพี่คิงเขาก็ทำเหมือน มันทำเหมือนทุกคน มันทำเหมือน เหมือนเหมือนเหมือน พี่แอดก็ได้พี่เสกก็เยี่ยม เหมือนนายกมาก เออมัน
มันเป็นตลกที่ตอนนี้คนจับตามองคนนี้มากเลยนะ
เขากลัวว่าถ้าเป็นก๊อปปี้โชว์เขาเก่ง

อย่างสมมุติว่าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไปเป็นพี่เสก

ไม่ว่าจะเป็นการพูดการ นายกขึ้น

เหมือนพี่เสกหมดเลย ยิ่งนายกยิ่งเหมือน

นะครับ นี่สรุปจินตลาชวนเขาไปทำเพลงเราสองพี่น้อง
เรียบร้อยวิกฤตเป็นโอกาส

ให้แต่งเพลงด้วยแล้วก็ featuring ด้วย

จินตลาเก่งกว่าร วบตึงทั้งอำเภอ

อีกคนนึงนะคะที่ดังที่สุดตอนนี้ในเอเชีย

ไอจีเธอมากที่สุดก็คือลิซ่าแบล็คพิงเนี่ยนะคะ

ไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยแท้ดัง
ยืนหนึ่งไม่มีตกตอนนี้ก็ปารีสะเทือนเลยค่ะ
เพราะว่าได้รับเกียรติเข้าไปร่วมงานติดขอบรันเวย์

สามารถเท่แจ็คเก็ตงานปักเลื่อมสีดำ
คู่กับกางเกงยีนและรองเท้าบูธเหนือเข่านี่เลย

เท่านี้ก็ปังสุดเรียกเสียงแฟลชได้อย่างล้วน
คิดดูว่าคนดังจะต้องแบบตามเขาแล้วอะ จัสตินบีเบอร์ตามเขาแล้วนะ เออ ใช่
ดูสิ บอกว่าตอนนี้ก็ขึ้นแท่นผู้ติดตามไอจีสูงสุดแล้วนะคะยี่สิบห้ามิถุนายนที่
วันนี้เลยเนี่ยก็ผู้ติดตามถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านแล้ว
แล้วนางเพิ่งเล่นมาไม่ถึงหกเดือน แล้วก็ลงรูปตัวเองล้วนๆเนี่ย ดูดิ
เป๊ะปังอะ โลกแห่งโซเชียลเธอก็คือซูเปอร์สตาร์ นะฮะ เด็กบุรีรัมย์เนาะ
ใช่แล้วนางกลับ อ๋อโทษเมื่อกี้บอกว่าโปรงสีแดงไม่ใช่นะ

เออไปกินข้าวกินส้มตำ

คือเป็นชุดที่ประหลาดนะคือเดินเดินถนนก็ได้นะ

คือมันเหมือนแบบคนยุคใหม่ที่แต่งตัวไม่ได้แบบเวอร์วังอะ

เด่นชุดหนึ่งคือเด่นที่แจ็คเก็ตใช่ไหมแล้วกาง
คือน้องก็ใส่แบบน้อยแต่เรียบหรู

อันนี้ก็เป็นอีกคนที่ใส่สวยเหมือนกัน
ต่อแหลอีนี่ปลอม
เวลามันจะเหลือนักเหรออีบ้า

ใช่พี่เฟรนดิยังหลบอยู่เลย

นะฮะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราว
ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้า เสนอช่วงหน้า ช่วงหน้านะครับผม

จะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ Yeah.
กลับมากับข่าวใส่ไข่ ครับผม
มีของอยู่ข้างหน้าขอนิดนึงนะฮะ

พวกเราเนี่ยโตกันมาใครก็รู้ฮารามิเนี่ย

อันนี้แหละเราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก
ไงว่าแต่มีอะไรพิเศษหรือเปล่าฮะถึงมาถามแบบนี้

วันนี้เนี่ยเรามีข่าวใหม่ล่าสุดของฮานามิมาฝาก

ทางฮานามิเขามีหนังโฆษณาใหม่ออกมาชื่อ

เป็นหนังโฆษณาที่เน้นสีสันนะครับ
ความเป็นเพื่อนได้ครบรถจริง
ความพิเศษมันอยู่ตรงที่พรีเซนเตอร์คนใหม่

บอกเล่าถึงความพิเศษที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
ต้องบอกเลยว่าโฆษณาเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากครับ
แถมได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับที่มีสีสันครบรสนะ
เหมือนกับฮานามิไงฮะที่เขามีทุกรสชาติ
และที่สำคัญนะครับยังมีความหมายดีๆนะครับของความเป็นเพื่อน
มิตรภาพการแบ่งปันครับที่ทำให้ชีวิตเนี่ยสนุกมีสีสันมากๆเลยครับ
สมกับสโลแกนของฮานามิที่เราจำกันได้ว่า

โอฝากไว้ด้วยครับสำหรับโฆษณาชุดนี้มันแน่นอนครับ
แล้ววันนี้นะครับโอก็เอาฮานามิทั้ง ห้า รสชาติมาฝากเพื่อนๆครับ
ให้เติมสีสันความแบบเป็นเพื่อนแบบจัดเต็มกันไปเลยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นฮานามิรสดั้งเดิมรสกุ้งกระเทียมพริกไทย
รสโนริสาหร่ายรส hot chili รสซีฟู้ดผัดพริกเผา

โอ้ จัดซะ หน่อย ยังไงอย่าลืมนะฮะไปติดตามชมผลงานและกิจกรรมดีๆมากมาย
ตลอดปีนี้ของหนุ่มมาริโอกับฮานามิ
ได้ที่ฮานามิทั้งสามช่องทางฮะ
กดไลค์กดแชร์และกด follow กันเลยนะคะทุกคน
เอาล่ะเป็นยังไงคุณตอนนี้เขามีรถอะไรมาใหม่
นี่ นี่นี่มีดอกสกุระ
อันนี้เป็นรถเอ่อ
รสโนริสาหร่ายอะแองจี้เอาไป
นี่เขายังมีอีก เชาเร็วมาก ทำไมอะ
ฉีกปุ๊บผมชอบดมก่อน เออใช่ใช่มันจะ
อันนี้รสกุ้งกระเทียมพริกไทย โอ้คิดถึงแฟนเลยเนี่ย

โอ้โหนี่นี่คุณปลอมในฮานามิเลยฮะ
แล้วยังมีอีกรสฮอตชิลลี่
อันนี้คือการพัฒนาของเขาเนี่ย
แล้วก็มีรสซีฟู้ดผัดพริกเผา

แต่โอเคถ้าสมมุติเราพวกเราโตกันมาคือถุงสีแดง ถูก
อันนี้คือรสดั้งเดิมจริงที่เราโตกันขึ้นมาเลย
คือเป็นอย่างนี้ วันนี้ ฮานามิ พัฒนาอีกหลายรสจริงๆนะฮะมันจะ ต่อไป อร่อย

อย่างที่คุณชอบแบบไหนก็ไปเลือกเอา

คุณลองดูคุณชอบอันไหนก็ลองดู
พี่เหมียว อันนี้รสรสสาหร่าย

คุณเอพระสินค่ะคุณอาวค่ะมาจากกุ้งกระเทียมค่ะ

สมควร วันนี้ก็เลยลองทำแผนเพื่อหาข้อสรุปด้วยการถ่ายภาพสะท้อนในเวลาใกล้เคียง กับวัน อ่า
ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันที่เกิดขึ้นนั่นแหละ พบว่าเงาสะท้อนปรากฏเป็น
ลูเอตไม่คมชัดเหมือนภาพที่ถ่ายติดนะฮะนี่เขามาทำซ้ำอีกรอบนะนะครับผมนะฮะและที่สำคัญคือมันไม่คม
ชัดเหมือนภาพที่ถ่ายติดใบหน้าท่านผู้หนึ่งในวันศุกร์ที่ผ่านมาพอ

พิจารณาแอนขนลุกเบา

ถูกต้องแล้วก็เป็นตาแล้วก็เป็นจมูกนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกัน โอ้ my god

โอเคไปกันก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีฮะ